คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะที่เราเพิ่งเล่าไปเองอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึก สิบเก้า มกราคม

มีวัยรุ่นคู่อริเขาทะเลาะกัน
เขาไปเจอกันในสถานบันเทิง

ฝ่ายหนึ่งเขาขับรถกระบะออกมาจะกลับแล้ว

รถจักรยานยนต์เนี่ยไล่ยิงใส่รถกระบะสองกิโลนะ
ออกจากสถานบันเทิงไล่ยิงไล่ยิงไปเรื่อย
กระสุนเข้ารถกระบะฝั่งข้างคนขับ
ตรงที่จับเนี่ยที่เปิดประตูพอดี
คนขับรถกระบะเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตก่อนวันเกิดแค่วันเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองสิบเก้ามกราคม
คนนี้เขาเกิดวันที่ยี่สิบมกราคมอะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะคือเพื่อนเพื่อนญาติญาติเนี่ย
ก็เอาเค้กปักเทียนไปร้องเพลงอวยพรวันเกิด
แต่เป็นการร้องเพลงอวยพรวันเกิดหน้าโรงศพค่ะ
เนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตก็คือนายกิติศักดิ์ทองเพิ่มหรือป่องอายุสิบเก้าปี
แต่เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครบยี่สิบปีบริบูรณ์ของเขา
แต่กลับมาถูกยิงเสียชีวิตซะก่อน
เสียชีวิตก่อนหน้าวันเกิดแค่วันเดียวนะคะ
เพื่อนก็เอาเค้กไปเนี่ยอวยพรวันเกิดยืนร้องเพลงให้นาทีหนึ่ง
มีอาหารข้าวหวานเครื่องดื่มที่ผู้ตายชอบไปตั้งไว้ที่หน้าศพนะคะ
นายอมรเทพทองนุษย์เพื่อนสนิทของผู้ตาย
บอกว่าปกติจะอวยพรวันเกิดให้กับป๋องทุกปีค่ะ
ปีนี้กลับกลายเป็นว่าเป็นการร้องเพลงอำลา
ป๋องเป็นคนรักเพื่อนยอมเพื่อน
พ่อแม่เตือนว่าอย่าออกนะกลางค่ำกลางคืน
ป๋องก็ออกรักเพื่อนมากไงออกไปหาเพื่อน
คืนวันเกิดเหตุแม่ป๋องก็ห้ามนะ
เตือนป๋องแล้วนะคะว่าอย่าออกไปเลยดึกแล้ว
แต่ป๋องบอกว่าเพื่อนสำคัญกว่าก็เลยออกไปหาเพื่อน
สุดท้ายเนี่ยมาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนป๋องก็เลยบอกว่าเป็นอุทาหรณ์จริง
ควรจะเชื่อฟังพ่อแม่นะดึกดื่นไม่ควรออกไปไหนนะคะ แต่นี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วสองคนนะคะ
นายทัชกฤษทิพย์ศรีอายุ สิบเก้า
และนายถิติกรสมจริงอายุสิบเก้าทั้งคู่ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังในพื้นที่
ไปเจอกับในป๋องผู้ตายและเพื่อน
ซึ่งเป็นคู่อริกันมาก็ทะเลาะกัน
ฝั่งคนก่อเหตุอ้างว่าในป๋องผู้ตายเนี่ย
พยายามจะเอาขวดเบียร์ไปตีหัวเขาก่อน
แต่ว่าตอนนั้นก็เจรจากันได้ก็ไปคุยกันในห้องน้ำ
ปรากฏว่าในป๋องกับเพื่อนก็ขับรถกระบะออกจากสถานบันเทิงไป
แต่ตัวผู้ต้องหาสองคนไม่จบขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
ก็คือไล่ตั้งแต่สถานบันเทิงไปจนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
ไล่ตามไล่ยิงไปเนี่ยสองกิโล
กระสุนเข้าทางประตูฝั่งด้านคนขับพอดี
นี่ค่ะคนขับก็เลยเสียชีวิตนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ

คุณแม่บอกว่าก่อนเกิดเรื่องไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลยนะคะ
มีเรื่องเดียวที่ลูกพูดอยู่บ่อยก็คือตื่นเต้นจังเลยจะวันเกิดอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตก่อนวันเกิดแค่วันเดียว
ไม่คิดว่าลูกชายจะอายุสั้นแบบนี้
ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่องใครก่อน
ลูกก็แค่ไปคุยไปเจรจาให้
เพราะไม่อยากจะให้มีเรื่องกันก็คือเหมือนกับไปคุยไปเจรจาเพื่อช่วยเพื่อน
ก็เตือนลูกตลอดว่าอย่าติดเพื่อนให้มากนัก

บอกว่าให้อยู่บ้านนะ

น้องมันเป็นคนกล้องเปื่อนนะไม่ใช่เป็นคนกล้องเมย์
ไอ้ดูแม่กันไปไหนอันคือนึกถึงใจแม่ใจผีมั่งนะ
อ้ามตุกขึ้นถ้าปอน้องยีไปนะปีจะเล่งตุกขึ้น

ครบหมด ทั้งวันที่ยี่สิบแล้วก็ปีร่องปันยี่สิบแล้วก็ ครบยี่สิบปีน้องก็เกิดปีร่องปัน อืม ครับ อายุยี่สิบ เกิดวันที่ยี่สิบแล้วปีนี้ปีสอง
แต่ที่แม่บอกเนี่ยโอ้โหฟังแล้วเนี่ยนะ
ฟังไว้เลยนะครับแม่พูดเลยบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนของเพื่อน

ลูกชายไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นของแม่

ส่วนสองคนที่ก่อเหตุนะคะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นเพราะว่ามีเพื่อนของผู้ตายอีกคนที่อยู่ในรถนะคะ
เขาก็เหมือนกับถูกพยายามฆ่านะเจ้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหานี้เพิ่ม

มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ ครับ